อะพี่อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาก็เทไปเรื่อยๆ

เทปูนอย่างเงี้ยปุ๊บเสร็จแล้วก็

มีสองคนรอดอยู่ไอ้เขานั่งอยู่บนท่อกัน

แล้วเขานั่งอยู่สองคนก็เลยรอด

เทรนแบบพี่เห็นไอ้อันนี้ปะ

แล้วปูนปุ๊บแล้วเขาเลยแบบใช้เครนตัวนี้ไปรับ

ตอนนั้นเราทำอะไร
ถล่มอย่างนี้อะ ก็ตอนผมเมาข้าวว่า
เขาก็แบบมากันเต็มแล้วพี่คนดูกันเต็มแล้ว
แล้วก็ไอเหตุการณ์มันก็อันนี้อีก
แล้วใครแจ้งแจ้งเหตุแจ้งตำรวจ

ฝั่งนี้
หารักษาไม่ได้
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย

อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
น่าอยู่ตรงนู้นอะ
เลยว่ะ
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
ใช่เหรอ

อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
เข้าด้านนู้นอะ
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อยู่รถอะไรกันนู่นน่ะ
มันถึงจะเข้าง่าย
ใกล้ที่สุดแล้ว
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย

อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
แบบพี่เขา
ด้านหน้า ด้านหลังเลยไง
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
ทีนี้ก็เดินง่ายสุดแล้วพี่
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
มาจากของ
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
ตกลงไปตาย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
เล็ก
เขาเพิ่งเทไง
พาสปอร์ต
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
น้องคู่อยู่ระหว่างประสาน
การช่วยเหลือเป็น
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย

อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
อันที่สุดท้ายก็คือภาษาอันที่สุดท้าย
สัมสัมภาษณ์พี่ปัญญา
พาดเนี่ยกูไม่ได้
อ๋อมันเป็นข้างล่างลงไป มันเป็นข้างล่างลงไปเหรอ ด้านหน้านะครับ คืออาคาร
ที่ถล่มนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่า
มีผู้ติดค้างภายในหรือไม่
ช่วงนี้อยู่ระหว่างเช็คจำนวนยอดครับ